ถึงแม้ตำรวจจะมีการแถลงสรุปคดีเรื่องการเสียชีวิตคุณตังโมไปแล้วก็ตาม
แล้วก็มีการส่งสำนวนปึ้งใหญ่ไปให้กับอายการเพื่อสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกคน

แต่สุดท้ายแล้วอายการบอกว่าตำรวจเอาสำนวนทั้งหมดกลับไปก่อน
แคลงใจและให้ไปสอบเพิ่มมาในยี่สิบประเด็นหลัก
อันนี้หลายคนก็บอกว่านี่ไงมันก็คงเป็นคำถามในใจของประชาชนเหมือนกัน
อายการก็เลยให้ตำรวจกลับไปสอบเพิ่ม ยี่สิบ ประเด็น
เรื่องนี้นะฮะทางด้านของอธิบดีอายการสำนักคดีอาญาครับ
ในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
คือคุณอิทธิพรแก้วทิพย์บอกว่า
มีการสั่งพนักงานสอบสวนไปสอบเพิ่มเติม ยี่สิบ ประเด็น
ตอนแรกตามข่าวที่เราได้ยินกันเมื่อวานคือสิบประเด็นใช่ไหมฮะ
แต่ทางด้านของอธิบดีอายการบอกว่ายี่สิบประเด็น
เพื่อให้สำนวนนั้นมันละเอียดรอบครอบรัดกลุ่มที่สุด
หลังจากที่ดูแล้วทางอายการให้พนักงานสอบสวนก็กลับไปเพิ่มเติมเนี่ยค่อนข้างเยอะ
จึงไม่สามารถกำหนดระยะเวลาในการส่งกลับมาได้อย่างแน่นอน
อาจจะส่งผลให้ตำรวจส่งสำนวนกลับมาไม่ทัน
ไม่ทันอะไรนะฮะไม่ทันการนัดการรายงานตัวของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหก
คนคือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ตอน เก้าโมงเพราะว่า ยี่สิบ ประเด็นมันก็ต้องเยอะนะครับ
ถ้าส่งสำนวนกลับมาไม่ทันจริงอาจจะมีการเลื่อนเลื่อนวันนัดการส่งตัวกลุ่มผู้ต้องหาออกไปก่อน
ซึ่งต้องรอดูว่าการทำงานของพนักงานสอบสวนจะรวดเร็วรัดกลุ่ม
และสามารถส่งสำนวนกลับไปได้เร็วมากน้อยเพียงใด
มีบรรยายงานด้วยนะครับว่าหลังอายการจังหวัดนนทบุรีสั่งให้ตำรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ย

เรียกผู้ต้องหาหกคนมาสอบประคำเพิ่มเติมต่อไป
ตามประเด็นที่อายการได้บอกมา
แต่ว่าถึงแม้จะมีการสั่งสอบเพิ่ม
ที่จะชาปนากิจศพคุณตังโมแล้ว
การชาปนกิจศพคุณแตงโมก่อนหน้านี้
วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ คริสตจักร เมธอดิกส์รังสิตคลองสี่ จังหวัดปทุมธานี
โดยพิธีชาปนกิจนั้นจะจัดขึ้นแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางยูทูปของคริสตจักรด้วย
จึงเรียนมาเพื่อทราบและกราบขออภัยณโอกาสนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณเอได้โพสต์เอาไว้แต่ว่าหลังจากนี้เราคงต้องจับตาดูว่าประเด็นหลักๆที่อัยการสั่งให้ตำรวจสอบเพิ่มนั้นมีประเด็นใดบ้าง
และตำรวจจะสามารถทำความกระจ่างให้หายแคลงใจได้มากน้อยเพียงใด
ถ้าสอบเพิ่มนี่อำนาจขอบเขตความรับผิดชอบในสำนวนคดีก็ยังอยู่ที่อายการอยู่นะคะ
ก็มีการคาดการณ์ว่าถ้าเกิดว่าสอบเพิ่มแล้วเสร็จทุกอย่างเนี่ยยี่สิบเจ็ดก็จะมีคำสั่งสั่งฟ้องเลยนะคะ